คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งความคืบหน้าคดีใหญ่ที่หลายคนทั้งหวาดหวั่นทั้งติดตาม
สมัยเป็นเยาวชนฆ่าพ่อเลี้ยงของตัวเองจนติดคุกออกมาเสร็จปุ๊บ
ข่มขืนแม่แท้ของตัวเองแล้วก็หลบหนีไป
เขาต้องประกาศหากันวุ่นวายว่าเป็นบุคคลอันตรายให้ช่วยตามจับหน่อย
ล่าสุดข่าวดีค่ะคุณผู้ชมจับตัวได้แล้วนะคะ
ไปเจอที่กระท่อมกลางป่าในสภาพอิดโรยค่ะ
และนี่แหละค่ะคือโฉมหน้าของคนร้ายที่ว่านะคะ
นายชัยยาตะนาวัยสามสิบเอ็ดปี
บุคคลที่เคยก่อเหตุฆ่าพ่อเลี้ยงเสียชีวิตสมัยเป็นเยาวชนจนถูกจำคุก
แล้วพอพ้นโทษออกมาเนี่ยกลับมาอยู่บ้านไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่ง
ข่มขืนแม่แท้ของตัวเองแล้วก็หลบหนีไปพร้อมกับขโมยปืนล่าสัตว์ของชาวบ้านไปด้วย

สารจังหวัดเชียงใหม่ออกหมายจับตั้งรางวัลนำจับให้กับประชาชนใครก็ตามที่แจ้งเบาะแส
จนสามารถจับตัวนายชายาได้ห้าพันบาท
ก็ห่างจากสพแม่โป่งประมาณเจ็ดกิโลเมตร
และห่างจากบ้านจุดเกิดเหตุแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเอง
และนี่ก็คือสภาพนายชายาค่ะอิดโรยอ่อนแรงไม่มีเรี่ยวแรง
เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องช่วยกันหามปีกแล้วก็พยุงเนี่ยค่ะ
ยกตัวมาเลยคือไม่มีแรงแล้วอะค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทสถิตชัยนิตยวันหัวหน้าสถานีตำรวจภูทรแม่โป่งบอกว่า
ตำรวจเขาก็วางแผนร่วมกับเพื่อนสาวคนสนิทของผู้ต้องหา
เพราะมั่นใจว่านายชายาต้องติดต่อมาแน่นอน
แล้วก็เป็นไปตามคาดค่ะนายชายาโทรหาฝ่ายหญิงจริง
ฝ่ายหญิงก็เลยรีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ให้ผู้ใหญ่ประสานตำรวจเจ้าหน้าที่
แล้วก็ร่วมกันวางแผนออกอุบายให้ฝ่ายหญิงโทรกลับไปหานายชายาอีกครั้ง
ชักชวนบอกว่าอะ ไปดื่มเหล้ากันหน่อยไหมจะได้ทำจิตใจให้สบายหน่อย
ก็ไปนะก็ออกมาเจอกันก็ยอมไปดื่มเหล้า
แล้วฝ่ายหญิงก็ใส่ยานอนหลับเอาไว้ในเหล้าค่ะ
จากนั้นพอตั้งวงดื่มเหล้ากันภายในกระท่อมตลอดทั้งคืน
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาปิดล้อมพื้นที่เอาไว้แล้วนะ
รอแค่จังหวะเท่านั้นเองค่ะเพื่อเตรียมสกัดจับ
พอเล่าหมดสองคนก็แยกย้ายกันไป
แต่นายชายาเนี่ยเขาไหวตัวทัน

ฝ่าความมืดวิ่งหนีเจ้าหน้าที่ไปเลยค่ะ
วิ่งลัดเลาะไปตามป่าตลอดทั้งคืนนะคะ
คือหนีทั้งคืนเลยจนกระทั่งถึงบ้านร้างหลังนึง

นายชายาก็เลยล้มพับลงไปเพราะว่าง่วง
เจ้าหน้าที่ก็เลยสามารถเข้าช้าตัวแล้วก็จับตัวได้
พอจับตัวได้ก็อย่างที่เห็นสภาพนั่นแหละค่ะ
คือเดินไม่ไหวแล้วเมาก็เมาเหนื่อยก็เหนื่อย
อิดโรยก็อิดรอยแถมยังมีฤทธิ์ยานอนหลับอยู่ด้วย

นำตัวไปสอบสวนที่สพแม่โป่ง

ก็ต้องรอเจ้าหน้าที่มาปลุกเนี่ยถึงจะสอบปากคำได้
รับสารภาพทุกข้อกล่าวหาเลยนะคะ
ตอนแรกเนี่ยบอกว่าจำอะไรไม่ได้เลย
แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่สุดท้ายก็ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาที่ตัวเองทำลงไป
แต่บอกว่าไม่ประสงค์จะทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
พลตำรวจตรีชูรัฐปานเง่ารองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า

มีของกลางเป็นย่ามข้างในมีมีดหนึ่งเล่ม

มีข้าวเหนียวมีชุดเครื่องปรุงมีน้ำพริกตาแดง
แล้วก็บอกด้วยว่านายชายาเนี่ยกินเหล่านี้อาหารเหล่านี้ที่เห็นข้าวเหนียวน้ำพริกนี่แหละค่ะ
ประทังชีวิตระหว่างหลบหนีตำรวจอยู่ในป่า
ไข่มดแดงเองก็ต้องหากินนะคะ
หาเอาตามป่าหาของป่ากินนี่แหละเพื่อเอาตัวรอดระหว่างหลบหนีให้ได้
ซึ่งตอนนี้นายชายายังถูกคุมตัวอยู่ที่สถานีตำรวจนะคะ
แล้ววันนี้ช่วงสายก็จะถูกส่งตัวไปฝากขังต่อที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ก็บุคคลอันตรายที่เราตามหากันสุดท้ายก็จับได้